ช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับราคาน้ำมันในประเทศนั้นมีโอกาสจะปรับลดลงอีก
หลังจากที่ราคาน้ำมันตลาดโลกทำสถิติต่ำสุดในรอบ สิบสอง ปีครับ
ทำให้ล่าสุดนี้นะครับทางด้านปตทเองก็ต้องปรับแผนการลงทุนอีกครั้งครับ
นายเทวิน วงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทปตทเปิดเผยนะครับว่า ปตทได้ปรับแผนการลงทุนปี สองพันห้า
เหลือประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท จากเดิมใช้เงินลงทุนเฉลี่ย หกหมื่น ล้านบาท
โดยลดการลงทุนในต่างประเทศธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติ
เพื่อรองรับความผันผวนจากราคาน้ำมันดิบที่ลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
โดยจะเน้นการบริหารฐานะการเงินให้มีประสิทธิภาพและจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ในธุรกิจปิโตเลียมขั้นปลายหรือธุรกิจขุดเจาะสำรวจปิโตเลียมนะครับ
สำหรับบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมหรือว่าปตทสผ.
การพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติในออสเตรเลียและเมียนมาร์
โดยจะรักษาระดับกำลังการผลิตเอาไว้ที่ สามแสนสามหมื่น บาร์เรลต่อวัน
ขณะเดียวกันครับจะลดต้นทุนการผลิตน้ำมันให้เหลือ สามสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล

ลดลง หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เจ็ดสิบห้า เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดที่ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ สี่สิบเอ็ด เซนต์ต่อบาร์เรล ต่ำที่สุดในรอบ สิบสอง ปีครับ
หลังจากนักลงทุนนั้นกังวลว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน จะส่งผลต่อความต้องการใช้พลังงานให้ลดลงไปด้วย
ด้านนักวิเคราะห์ต่างประเทศคาดว่าราคาน้ำมันดิบนั้นมีโอกาสจะลดลงแตะระดับ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ